มาดูเพื่อนชายคนสนิทของน้องอินบ้างค่ะ
คือบอกว่ามีการโพสต์รูป
แล้วก็เขียนข้อความลงในโลกโซเชียลบอกว่า
ใจหายมากที่สุดในชีวิต
เสียใจกับเหตุการณ์เรื่องจริงที่เกิดขึ้น

อัดจุกพูดอะไรไม่ออกทำใจลำบากเหลือเกิน
ไม่คิดว่าจะคลาดกันเร็วขนาดนี้
ไม่ต้องห่วงแม่นะเดี๋ยวจะดูแลให้เอง
จากนี้หลับให้สบายไปอยู่ในพบภูมิที่ดีนะ
ไม่ต้องกังวลอะไรไม่ต้องห่วงทางนี้
มีความสุขอยู่บนสวรรค์นะคะ
ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิต
ขอบคุณสำหรับสิ่งดีความรู้สึกดี
เป็นกรยานมิตรต่อกันมาโดยตลอด
ภาพนี้จะจำไม่ลืมนะมันก็ต้องเจอกันสักวัน
อันนี้เป็นภาพของเพื่อนชายคนสนิทของน้องอิน
คือนายภูวรินแดงเจริญสุขหรือว่าคุณเบล
ก่อนหน้านี้คุณเบลก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สิทธิ์ข่าวเหมือนกัน
คบหาเป็นแฟนกับน้องอินมานานหลายปีแล้ว

ขณะที่น้องอินกำลังเดินทางไปพัทยา

แล้วก็จะเดินทางไปที่จังหวัดพระนครสิทธิยา

บอกว่าคุยกับน้องอินประมาณตีหนึ่งกว่าหลัง

แล้วก็เบลบอกว่าที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีลางบอกเหตุใดนะฮะ
หลังจากที่ได้พูดคุยทางโทรศัพท์กับน้องอิน

เบลก็นอนนอนหลับพักผ่อนตามปกตินะครับ

เบลบอกว่าน่าจะเป็นเพราะฝนตกหนักทำให้ถนนลื่น
แต่โดยปกติน้องอินขับรถไม่เร็วมากไม่ช้ามาก
แต่น้องอินขับรถไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่
บอกรู้สึกเสียใจที่น้องจากกันเร็วเกินไปนะครับ
ค่ะ แล้วก็นอกจากแฟนหนุ่มโพสต์แล้วเนี่ย
ก็มีคนในวงการบันเทิงที่เคยร่วมงานกับน้องอิน
แล้วก็ติดตามผลงานสมัยที่น้องอินเป็นนักแสดงเด็ก
อย่างคุณอูพานุสุวรรณโนที่รับบทลุงช้าง

เป็นละครที่สร้างชื่อให้กับน้องอินนะคะ
รวมถึงหนุ่มสุรวุฒิไหมกัน
ก็มีการโพสต์แสดงความเสียใจเช่นกัน
เช่นเดียวกับคุณติ๊กเจษฎาพรผลดีค่ะ
เคยร่วมงานกับน้องอินตั้งแต่น้องยังเป็นนักแสดงเด็กก็โพสต์ร่วมไว้อาลัย
แต่อีกคนนึงคุณผู้ชมคือคุณแท็กพารันยู
เล่นร่วมงานแสดงกับน้องสองเรื่องนะ

ใช่ค่ะแล้วก็โพสต์ความรู้สึกที่ต้องสูญเสียนักแสดงรุ่นน้องไป
เพราะว่าคืนก่อนที่น้องอินจะเสียชีวิต
เรื่องนี้ค่ะที่ออกอากาศไป
อย่างที่บอกว่าคุณแท็กเขาเป็นตัวนำในซีรีส์ตอนนี้

คุณแท็กก็บอกว่าช็อกแล้วก็ตกใจเป็นอย่างมาก
บอกว่าน้องสาวที่น่ารักที่สุดหลับให้สบายนะคะ
ดีใจที่เราได้เจอกันได้เล่นละครด้วยกัน
เราสองคนมีความสุขมากเราเล่นด้วยกันสองเรื่องสนุกจริง
วันนี้น้องไม่อยู่แล้วพี่บอกเลยว่าช็อกมาก
เพราะเราเพิ่งจะคุยกันเมื่อคืนเรื่องละครผี

แล้วก็ในอินสตาแกรมของคุณแท็กเขาก็
แท็กว่าเช้ามาน้ำตาตกนะครับ

อย่าลืมดูละครที่เราเล่นด้วยกันนะ
แท็กช่องสามเอาละครที่น้องเล่นมาฉายอีกได้เปล่าครับ
แล้วก็แฮชแท็กว่าไว้อะไรให้น้องผมแล้วก็อยากดูอีก